ต้องบอกว่าในสนามว่าทุกเกมของเขาเนี่ยพริ้วแล้ว
แต่เรื่องหยอดคำหวานให้สาวเมย์เนี่ยพริ้วกว่าค่ะ เอาสิ
ผมขอโทษด้วยครับวันนี้ที่ทำแก้วแตกนะครับ
ก็พอดีใจผมรู้สึกใจผมมันลอยไปหาแฟนผมครับขอโทษด้วย
จะขอโทษร้านทำแก้วแตกก็ขอโทษไป
ทำไมทิ้งท้ายต้องเออใจลอยไปหาแฟน
เนาะก็เลยทำมือไม้สั่น
เอ้าเขาบอกว่างานนี้ใจลอยคิดถึงแฟนก็มานะคะคุณ
เออแต่งานนี้ค่ะถอดคำพูดแบบชนิดคำต่อคำดูดีนะฮะ
อาจจะเรียกได้ว่าเป็นข้อแก้ตัวของนักฟุตบอลทีมชาติที่
ฮอตสุดอย่างเจชนะทิพย์ค่ะที่อาศัยช่วงชุลมุนทำแก้วแตก
แต่ว่าขอออกตัวว่าสาเหตุมันมาจากมัวใจลอยเพราะว่าคิดถึงแฟน
ตอกย้ำความหวานเฟอร์ด้วยการเติมแคปชั่นว่า
ขอโทษด้วยนะครับใจมันลอยไปหาแฟนผม
แฟนถ่ายละครเหนื่อยเลยเป็นห่วงก็เรียกเสียงกริ้วกร้าวสนั่นไอจีเลยทีเดียวนะคะ
งานนี้ต้องบอกเลยว่ามีหรือที่หวานใจม้วย
ทรงเสน่ห์เมพิชชนาธิ์จะไม่มารับลูกหยอดค่ะ
พอเมย์เนี่ยพักกองละครปุ๊บมาแอบตอบคอมเมนต์เลยบอกว่า
นี่ อะไรล่ะเป็นใครกันแน่นะคะอ้าวอ่านไม่ออก
ก่อนจะตอบหวานกลับด้วยบอกว่าแหมเมย์เองก็คิดถึงเจชนะทิพย์เช่นเดียวกัน
คุณถ้าเป็นดิฉันนะดิฉันเป็นคุณเมย์
ดิฉันไม่โกรธแต่ถ้าฉันเป็นเจ้าของร้าน

มันเกี่ยวอะไรใจลอยแล้วมันแก้วจะแตก
ของร้านเขาพังไปขอโทษเจ้าของร้าน
เจชนะทิพย์ไม่ใช่ขอโทษบอกว่าเออคิดถึงเมย์
แก้ตัวว่าคิดถึงเมย์ก็เลยทำแก้วแตก
เจ้าของร้านไม่เข้าใจ